มาดูกันต่อนะคะกับดีเจบุโกะค่ะ

จะพูดว่าเลิกก็เลิกกับคุณซัน

ไปถึงเรื่องที่พอทราบสาเหตุนะคะ
บุโกะก็อึ้งกันไปเลยค่ะเพราะว่าอะไร
ไหมคะตัวเองก็ทำงานหนักเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ
ไปถามถ่ายทั้งเรื่องให้กำลังใจคุณต้นหอม
แล้วก็เรื่องที่น้องน้ำตาลเสียด้วยค่ะ

ลูกเนอะแล้วก็ยังมีงานที่จะต้องรับผิดชอบเยอะ

เราเป็นผู้หญิงเนาะ

คุณแม่คะครั้งหน้าคุณแม่จะต้องสแกนดีนะคะ
ล่าสุดน้องน้ำตาลกับโรควรรณโรคหลังโพรงจมูก

มีโอกาสแค่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนทั่วโลก
สิ่งที่สำคัญคือพวกเรา ต้องดูแลรักษาเนื้อรักษาตัว
อันนี้แซวเล่นนะคะ